ท่านผู้ชมครับคดีโหดเยี่ยมที่คุณยายเจ้าของร้านเสริมสวยที่พิษณุโลกถูกคนร้ายใช้มีดปาดคอเสียชีวิตอยู่ในร้าน ค่ะ
แล้วก็เอาทรัพย์สินไปด้วยก่อนจะหลบหนีไปเนี่ยล่าสุดตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
แล้วนี่คือการพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ลูกนะหลานญาติพี่น้องชาวบ้านเนี่ยโอ้โหมาดูการทำแผน
ต้องคุมกันอย่างแน่นหนาฮะ นี่หลานชายนี่โมโหมากนะครับ

ฆ่าย่ากูทำไม ร้องขอร้องขอร้อง อย่าอย่าอย่าอย่า มึงทำย่า ควาย คนอย่างมึงแล้วแลกกับชีวิตย่ากู มึงคิดเหรอ ว่าสิทธิมนุษยชนอะ
นี่ฮะ หลานชายของผู้ตายเขาทนไม่ไหวจริงนะครับ

คุณย่าของเขาถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมมากนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบหกปีนะฮะที่มาก่อเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยชื่อร้านช่อทิพย์
อยู่ที่ตัวเมืองพิศนุโลกนะครับนางบัญญัติกันทองอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ถึงตัวผู้ต้องหาให้ได้ นี่ฮะมาทำแผนในจุดเกิดเหตุที่ร้านนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทุกคนก็โกรธแค้นกันหมดแล้วครับเพราะว่าการกระทำของผู้ต้องหา
นี่มันโหดเยี่ยมจริงจริงนะครับตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับ

คือเจ้าหน้าที่ต้องกันกันเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ หลานชายของนางบัญญัติเนี่ย
ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่จริงนะครับเพราะว่า เขาโกรธแค้นมาก
ย่าเขาถูกทำแบบนี้นะครับตำรวจต้องพยายามล็อกตัวไว้
แล้วบอกให้ใจเย็นก่อนที่ครอบครัวต้องมาช่วยกันพาไปสงบสติอารมณ์ นี่ฮะ
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องราวบานปลายไปอีก
คือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรผู้ต้องหาหรอก
แต่ถ้า ญาติพี่น้องของผู้สูญเสียหรือว่าชาวบ้านไปทำร้ายผู้ต้องหาเนี่ย
ทางกฎหมายมันก็คือการทำร้ายร่างกายอยู่ดี
เดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวไปอีกนะครับก็ต้องพยายามกันกันเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าปาดคอนางบัญญัติกันทองอายุเจ็ดสิบสี่ปี
อย่างโหดเยี่ยมเนี่ยนะครับชื่อนางสาวอารยาโสอ้น อายุยี่สิบหกปี
นี่คือจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะครับที่ขี่มาเมื่อวานนี้
สารภาพว่าเป็นคนฆ่าปาดคอนางบัญญัติจริง นี่ฮะผู้ต้องหานะครับ
นางสาวอารยาอายุยี่สิบหกปี
โดยตอนที่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนะ
ก็ไปเมื่อประมาณบ่ายสองเนี่ยฮะชาวบ้านครอบครัวผู้ตาย
มายืนรอดูกันจำนวนมากนะครับ ชาวบ้านก็ตะโกนด้วยนะฮะ
เพราะว่าเขาก็สงสารเนื่องจากคุณยายบัญญัติเอง
เป็นคนดีเป็นที่รักของชาวบ้านในพื้นที่
ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกเนี่ยทุกคนรู้จักแล้วก็รักแกนะครับ
ชาวบ้านที่ตะโกนด่าผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า มันมีบางช่วงบางจังหวะนะ
ที่ผู้ต้องหาเนี่ยด่าสวนกลับมาด้วย อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอย่างไรนะครับ
แต่ชาวบ้านที่มาดูการทำแผนเนี่ยบอกว่าตอนที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหามา
แล้วตะโกนด่าต่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยเพราะว่าพฤติกรรมโหดเยี่ยมโหดร้ายเหลือเกินเนี่ย
ถูกผู้ต้องหาด่าสวนกลับมาด้วย
ไม่ต้องฆ่า ลกเลย เกินเหตุไงฆ่าคนแก่ตายเกินเหตุเจ็ดสิบสี่อะตบทีเดียวก็สลบแล้ว ไม่ต้องฆ่าหรอก จับมัดแขนมัดขาก็รู้เรื่องแล้วก่อนแล้วค่อย
นี่ฮะคุณพี่ผู้หญิงเสื้อดำคนนี้บอกถูกผู้ต้องหาด่าสวนกลับมาอีก

ผู้ต้องหาเนี่ยด่าสวนกลับมาด้วยนะฮะ

อยากให้ผู้ต้องหาคนนี้ได้รับโทษถึงที่สุดไปเลย
เอาแบบประหารชีวิตไปเลยก็ดี
เพราะว่านางบัญญัติกันทองเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
อายุขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ยังทำกันถึงขนาดนี้
จะเอาทรัพย์สินสร้อยแหวนเงินทอง
ยังไงคุณยายก็ไม่มีทางสู้
นี่ต้องถึงขั้นปาดคอกันตายเลยเหรอโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ลูกชายคนรอง ของนางบัญญัตินะครับ
วันนี้ก็ต้องพยายามยืนเก็บอารมณ์ฮะท่านผู้ชมครับ

เจ้าของร้านเสริมสวยที่ตัวเมืองพิศนุโลก

คือพยายามเก็บอารมณ์กลั้นอารมณ์เต็มที่แล้วแต่ก็ไม่ไหวฮะ
ยืนร้องไห้นี่มีเพื่อนที่พยายามมาปลอบใจกันด้วย

ลูกชายของคุณยายบัญญัติเนี่ยบอกว่าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเคยดูข่าว ดูข่าวว่าเออ มีการฆ่ากันตายชิงทรัพย์กันอะไรกัน
หรือข่าวแบบคนที่ต้องโทษคดียาเสพติดพ้นโทษออกมาแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวตัวเองที่สำคัญก็คือเกิดกับแม่ตัวเอง
ท่านผู้ชมครับมีคำพูดหนึ่งนะครับ
วันนี้ที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยคุณครินกระมุดโยธินเนี่ย
ไปดูการทำแผนเนี่ย บอกว่าได้ยินแล้วแบบสะเทือนใจเลยนะครับ
คือลูกชายคนรองของคุณยายบัญญัติเนี่ยบอกว่า
กับคนที่เขาให้เราเกิดมาเนี่ยแล้วก็มีคนมาฆ่า คนที่ให้เราเกิดมาเนี่ย
มันสุดจะอธิบายต่ออะไรประมาณอย่างนี้ครับ
เจ้าตัวบอกพูดต่อไม่ได้ฮะตอนที่เราพยายามคุยด้วยนะครับ
คนที่เขาให้เราเกิดมา แล้วก็มีคนมาฆ่าคนที่เขาให้เราเกิดมา นี่ฮะ คือคุณแม่ครับคุณแม่ผู้ที่ให้กำเนิดเราอะที่ลูกชายบอกอะ ค่ะ

แม่ของเรา ค่ะ
ไม่รู้จะ อธิบายหรือบอกอารมณ์ความรู้สึกยังไงออกมาได้มันสุดๆจริง

เรื่องทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
พันธบทเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลก
บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพ
แต่ว่าคำสารภาพของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังนะฮะ
นางสาวอรยาโสอ้นอายุยี่สิบหกปีผู้ต้องหา ที่ก่อเหตุปาดคอคุณยายบัญญัติกันทองอายุเจ็ดสิบสี่จนเสียชีวิต
นี่เป็นสภาพในพื้นที่เกิดเหตุในร้านเสริมสวยของคุณยายนะฮะ
ผู้ต้องหาเนี่ยตำรวจบอกว่า ทำไป โดยไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์ที่สารภาพนะ
ค่ะ อ้างว่า ทำเขาทำร้ายเขาเพราะบันดาลโทษะ
บันดาลโทษะยังไงเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ โดยจากการไล่เรียงเนี่ย
การทำแผนในครั้งนี้ตามคำสารภาพของผู้ต้องหานะฮะ
เวลาเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ เป็นเวลาในช่วงประมาณเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกา
คนร้ายเนี่ยบอกว่าขี่จักรยานยนต์สีแดงนะอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เพราะว่าคุณยายบัญญัติเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยร้านช่อทิพย์นะครับ
ก็มาตัดผม พอดัดผมตัดผมสะใดอะไรเสร็จเรียบร้อย
นางสาวอริยาผู้ต้องหาอ้างว่ารู้สึกไม่พอใจกับทรงผมที่เจ้าของร้านเนี่ยทำให้
ที่มาตัดผมมาสระผมใดผมเสร็จบอกว่าไม่พอใจกับทรงผมที่เขาทำให้
ก็เลยโมโหทำร้ายร่างกายนางบัญญัติ แล้วเดินไปหยิบมีดปลายแหลม

หลังร้าน ซึ่งอยู่ติดกับจุดที่เป็นห้องน้ำ
เอามาปาดคอนางบัญญัติที่ทำผมให้
หลังจากนั้น พอเขาเสียชีวิตก็ลากศพเขาไปไว้ที่ห้องน้ำ
เอาไปพาดเอาไว้ลักษณะเอาศีรษะพาดกับขอบประตูห้องน้ำ
แล้วนอกจากนี้นะฮะ ยังใจเย็นอยู่อีกนะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าไปล้างมีดที่ใช้ก่อเหตุนะ

ล้างมีดแล้วเอามีดไปวางไว้ที่เดิมตรงจุดในครัว
แล้วย้อนกลับมาปลดเอาสร้อยคอกับสร้อยข้อมือ
แล้วก็แหวนของผู้ตายไปด้วย
อ้างว่า บันดาลโทษะก่อนจากการทำผมให้ไม่ถูกใจ
ไม่ใช่ว่าฆ่าชิงทรัพย์ตั้งแต่แรก

ภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลก
ที่ว่าบันดาลโทษะไม่ประสงค์ต่อทรัพย์

แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานแล้วก็เชื่อมโยงได้
ชี้จุดประสงค์ของคนร้ายชัดเจนว่าคือประสงค์ต่อทรัพย์เป็นการฆ่าชิงทรัพย์มีทรัพย์สินของผู้ตายที่หายไปด้วยหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ก็คือสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทสร้อยข้อมือ ที่เป็นสร้อยทองคำน้ำหนักห้าสิบสตางค์แล้วก็แหวนทองคำอีกหนึ่งวงด้วยกัน
ซึ่งทรัพย์สินเหล่านี้ผู้ต้องหาบอกว่าโยนทิ้งข้างทางไปแล้ว ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับ
ตำรวจกำลังหาของกลางอยู่นะครับ หลังทำแผนเสร็จนะครับตำรวจคุมตัวผู้ต้องหากลับไปที่สถานีตำรวจนะครับ
ต้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าแจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
จากประวัติคดีของนางสาวอรยาเนี่ยนะฮะผู้ต้องหาคนนี้นะครับ เคยมีประวัติคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาแล้วนะครับ
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังต่อศาลผลัดแรกนะครับที่ศาลจังหวัดพิษณุโลกตอน สิบโมงเช้า
ทีนี้เนี่ยนักข่าวของเรามีโอกาสลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะไปพูดคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านรายนี้ก็เชื่อเหมือนที่ตำรวจเชื่อว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยคือ ประสงค์ต่อทรัพย์ นะคะไม่ใช่บันดาลโทสะไม่ใช่ว่าผู้ตายทำผมไม่สวยอะไรหรอกครับ
เพราะ ชาวบ้านรายนี้บอกว่าหลังจากที่มีใบหน้าของผู้ต้องหาแล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ รูปพรรณสันฐานของผู้ต้องหาเผยแพร่ออกทางสื่อสังคมออนไลน์จำได้ทันทีเลยจำได้ทันทีว่าคนร้ายรายนี้เคยขี่มาเอาของในตู้ปันสุขที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วที่น่าเศร้า คือตู้ปันสุขตู้เนี้ยผู้ตายเอาของมาปัน ครับ
ความสุขใส่ในตู้ด้วยแล้วผู้ต้องหาก็มาเอาของผู้ตายไปแปลว่าผู้ตายมีบุญคุณกับผู้ต้องหานะคุณดูสิว่าหดเหี้ยมขนาดไหนนะชาวบ้านรายนี้ให้ข้อมูลบอกว่าทุกครั้งที่คนร้ายมาเอาของในตู้ปันสุกเนี่ยมักจะสวมเสื้อกันหนาวแขนยาวสีดำคล้ายกับตัวที่ใช้ก่อเหตุใส่หน้ากากอนามัยปิดบางใบหน้าพร้อมกับหมวกก
ให้ผู้ต้องหาบอกว่าถอดหมวกกันน็อกออกมาก่อนเพราะกลัวว่าจะมีการวนกลับมาเอาของในตู้ปันสุขซ้ำเนี่ยนะคะแต่ผู้ต้องหารายนี้ก็ไม่ถอดนะ แล้วไม่นึกไม่ถึงนะคะว่าการมาหยิบของในตู้ปันสุขเนี่ยกลายเป็นว่าลักษณะคือเหมือนผู้ต้องหาเนี่ยมาดูลาดเลาหาข้อมูลก่อนแล้วในที่สุดก็รู้ว่าผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านเพียงลำพังในเวลาไหนบ้างแล้วเข้ามาก่อเหตุชิงทรัพย์เพราะฉะนั้นแล้วชาวบ้านราย
ให้ข้อมูลกับเรานะคะบอกว่าไม่เชื่อเลยที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยทำผมให้ไม่
เรามี เราเหมือนเป็นสะพานบุญส่งต่อไงก็คือเราก็อยากจะให้ทุกคนคนที่
ลำบากจริงจริงอะแต่คนที่เขาลำบากจริงเขาอาจจะแฝงตัวมาในคราบคนร้ายเราก็

ท่านผู้ชมครับคนร้ายก่อเหตุเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับช่วงสายๆเก้าโมง
โมงนะครับตอนนั้นผู้ตายคือคุณยายบัญญัติเนี่ยอยู่ที่ร้านคนเดียวนะฮะ
ปกติคุณยายก็อยู่ที่ร้านคนเดียวนี่แหละเป็นร้านเสริมสวยเก่าแก่นะครับที่ผู้คน
รู้จักกันดีนะครับก็อยู่กันแบบญาติพี่น้องนะครับโดยอัธยาศัยไมตรีกระทั่งมามี
เหตุร้ายเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ หลังจากเกิดเหตุเนี่ย หลังจากมีคนมาพบว่าเอ้า คุณยาย
ถูกฆ่าปาดคอ นอนล้มอยู่ที่ห้องน้ำในร้านเนี่ยทรัพย์สินก็หายไปเนี่ยตำรวจแกะรอย
ยังไงนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาแค่วันเดียวก็จับได้วันนี้ก็พามาทำ
ผนแล้ว ตำรวจสภ.เมืองพิศนุโลกแกะรอยจากกล้องวงจรปิดทุกมุมนะครับ ในพื้น
ที่เกิดเหตุทั้งหมดนี่ฮะอย่างมุมนี้จะเห็นเลย จักรยานยนต์สีแดงนะเป็นผู้หญิงรูป ค่ะ
ร่างท้วมแบบนี้ คือชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับร้านเสริมสวยของคุณยายบัญญัติเนี่ยเป็น
คนให้ข้อมูลนะครับอย่างในเพชรเจ้าของร้านซ่อมรองเท้าอยู่ข้างบ้านเลยนะฮะ บ้าน
อยู่ข้างร้านของคุณยายเลยนะครับก็ให้ข้อมูลกับตำรวจเมื่อวานเราก็ได้คุยด้วยนะ
ครับบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณเก้าโมงเก้าโมงกว่าเนี่ยนะเห็นผู้หญิงรูปร่างทวม
ขี่จักรยานยนต์มาแต่จำไม่ได้ว่าเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรรู้ว่าเป็นลักษณะแบบ
โตเมติกสีแดง จำยี่ห้อจำรุ่นจำเลขทะเบียนอะไรไม่ได้แต่ว่าขี่มาจอดหน้าร้าน
ของคุณยายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูต่อว่าเออออกไปตอนไหนอะไรยังไงรู้แค่ว่ามีมีมา
คนหนึ่งก็คิดว่าเออคงมาทำผมอะไรตามปกติ เพื่อนบ้านอีกคนนึงบอกว่า ประมาณ
โมงครึ่ง ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันในร้านคุณยายนะครับ แล้วก็เห็นคนเนี่ยออก
ไปจากร้านเนี่ยประมาณสัก สิบโมงห้าสิบอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะแต่เวลาอาจจะไล่
ไม่ชัดเท่าไหร่อะไรยังไงเอาเป็นว่าเนี่ยแหละ นี่คือเบาะแสจากเพื่อนบ้าน
ที่อยู่บ้านติดกันแล้วก็อยู่ใกล้กับร้านเสริมสวยร้านทำผมของคุณยายบัญญัติ
ก็คือมีผู้หญิงรูปร่างท้วมขี่จักรยานยนต์สีแดงเข้ามาแต่ตอนออกไปเนี่ยไม่ทันสังเกต
แล้วได้ยินเสียงเหมือนมีคนทะเลาะกันอยู่ในร้าน
ชุดสืบสวนของสพเมืองพิศนุโลก
ก็เลยไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

เริ่มจากถนนเอกาทศลศหน้าบ้านของผู้ตายนะครับ
แล้วก็ถนนสายต่างในเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
คาดว่าผู้ต้องสงสัยจะขี่รถไป

เห็นจักรยานยนต์สีแดงคันนี้นะครับ
มีสีแบบโอ้โหเห็นชัดเจนอะ
สีนี่แดงนี่โดดเด่นอย่างนี้เลย
ก็เลยไล่ต่อนะครับกล้องวงจรปิด

ก็ไล่ไปต่อถึงช่วงวงเวียนสถานีรถไฟ
ก็จับภาพได้ผู้หญิงคนนี้ครับ
ใส่เสื้อลายขี่จักรยานยนต์สีแดงอยู่บนถนน
ตรงนี้ฮะ ผ่านวงเวียนมุ่งหน้าไปทางถนน
สอนธรรมไตรปิดก นี่ฮะ จะเห็นชัดเลยนะครับ
มีกล้องอีกมุมหนึ่งบนถนนราชอุทิศ
มุ่งหน้าถนนบรมไตรโลกนาถสอง
จับภาพผู้ต้องสงสัยในตอนนั้นนะ
แต่ตอนนี้คือผู้ต้องหาชัดเจนแล้วนางสาวอรยาเนี่ยค่ะ
ขี่รถเลี้ยวเข้าไปตรงจุดนี้
แต่ตำรวจก็สังเกตเพิ่มอีกว่ามีลักษณะเหมือนกับมีการ
ถอดแขนเสื้อออกไปข้างนึง เห็นแต่เสื้อสีดำข้างใน
คือขี่ไปแต่ละจุดเนี่ย เสื้อมันจะไม่เหมือนกัน
คาดว่าอาจจะต้องการอำพลางตัวจากจุดเกิดเหตุ
หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ เอาเป็นว่า
ตั้งแต่จุดถนนหน้าร้านที่เกิดเหตุหน้าร้านของคุณยายบัญญัติเนี่ย
จักรยานยนต์สีแดงคันนี้ขี่ไปเนี่ยขี่ไปถึงที่พักของตัวเอง
ของผู้หญิงที่ขี่รถคันนี้ ประมาณสามกิโลเมตร
ห่างกันประมาณสามกิโลเมตรนะครับ แล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพรถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่พศห้าเจ็ดหกสี่สุราชธานี
คือชาวบ้านเนี่ยบอกว่าจำได้มีจักรยานยนต์สีแดงเข้ามาแบบลักษณะเหมือนจักรยานยนต์ผู้หญิงแบบออโตเมติกอะ
แต่จำรุ่นจำทะเบียนอะไรไม่ได้ไม่ทันสังเกตปรากฏว่านี่ฮะ
ระหว่างทางเนี่ยที่ตำรวจไล่กล้องวงจรปิดชัดเจนนะครับคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่พิศนุโลก
บ้านหลังเกิดเหตุร้านเสริมสวยของคุณยายบัญญัติเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
แต่จักรยานยนต์ต้องสงสัยของผู้ต้องสงสัยคนนี้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยทะเบียนสุราชธานี
ตำรวจก็เอาทะเบียน ไปตรวจสอบต่อนะครับแกะรอยจากทะเบียนรถนี่แหละ
ผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์คันนี้ ชื่อนางสาวจรีรัตน์หวังอีนอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดสุราชธานีภูมิลำเนาอยู่สุราชธานีนะฮะ ก็ไปตรวจสอบเพิ่มนะครับ
พบว่านางสาวจรีรัตน์เนี่ยเอ๊ะเขาเป็นใคร ชื่อภูมิลำเนาอยู่สุราษฎร์ธานี รถมาอยู่พิษณุโลกได้ยังไง
แล้วคนนี้ใช่ไหมใช่นางสาวจรีรัตน์ไหม ตรวจไปตรวจมาคนนี้ไม่ใช่นางสาวจรีรัตน์นะครับ
นางสาวจรีรัตน์เนี่ย เธอมีพี่สาวชื่อนางจินตนาหวังอีนอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งอยู่ที่พิษณุโลกอยู่อำเภอเมืองด้วย แต่เจ้าของรถเนี่ย ชื่อนางสาวจรีรัตน์เนี่ย
ตัวเขาเนี่ยอยู่ที่สุราธานีแต่พี่สาวเขาอยู่ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกชื่อนางจินตนา
ตำรวจก็ไปหานางจินตนาเลยเพราะว่าอยู่ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกด้วย ก็ไปเจอนายสุชาติสามีของนางจินตนา
ก็ไปถามเรื่องเอ๊ะทำไมจักรยานยนต์คันนี้มันอะไรยังไงเนี่ยคนที่ขี่คือใครใครคือเจ้าของรถขี่ไปแบบนี้แบบนี้
นายสุชาติบอกว่าอ๋อ คนที่ขี่รถคันนี้ใช้รถคันนี้ไม่ใช่นางจิตนาภรรยาผม
แต่คือนางสาวอารยาที่เป็นหลานสาว เขาเป็นคนใช้รถจักรยานยนต์คันนี้อยู่
อ้าวแล้วนางสาวอรยาอยู่ไหนล่ะตำรวจก็ถาม
ตำรวจก็ให้นายสุชาติพาไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ให้พาไปหานางสาวระยานะครับไปถึงที่ร้านนะฮะ
ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด แล้วก็เจอนางสาวอารยา
ก็คุมตัวได้นี่ฮะรูปภัณฑ์สันธารตรงตามบุคคลในกล้องวงจรปิดทุกอย่าง
เอาไปสอบปากคำเอาไปสอบสวนนะครับสุดท้ายแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ
เป็นจุดที่ตำรวจเนี่ยไปรวบตัวนางสาวอารยาผู้ต้องหามาได้เนี่ยนะคะ
นี่ค่ะมองผ่านทะลุ เห็นไหมคะเข้าไปข้างในแบบนี้ปรากฏว่าวันนี้ร้านปิดเงียบเชียบเลยนะคะ
ร้านนี้ขายที่นอนยางพาราค่ะนักข่าวของเราพยายามที่จะลงพื้นที่ไป
พยายามจะไปสอบถามคนในร้านถึงพฤติกรรมลักษณะนิสัยของผู้ต้องหาว่า
เขาทำหน้าที่อะไรที่ร้านแห่งนี้นะคะปรากฏว่าบรรยากาศเงียบเชียบค่ะ
ล็อกประตูทั้งสองด้าน ประตูรั้วสังกษีก็ล็อกนะคะ
เข้าไปยังเห็นที่นอนเรียงรายอยู่แบบนี้เงียบจริงไม่พบใครเลยค่ะ
จุดนี้ไม่ได้ข้อมูลนะแต่รู้ว่าเป็นที่ที่ผู้ต้องหาทำงานที่นี่
อ่าแต่ทางร้านเขาก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยหรอก ใช่ค่ะ
ผู้ต้องหาเขาทำงานที่นี่เท่านั้นเองนะฮะตอนนี้จับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กับคุณยายบัญญัติกันทองอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เจ้าของร้านช่อทิพย์ร้านเสริมสวยในตัวเมืองพิศนุโลกเนี่ย
ครอบครัวยังทำใจไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับนี่คุณครินกระมุดโยธิน
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ไปคุยกับ นายสรายุทธ์กันทองวัยห้าสิบเอ็ดปี
ลูกชายคนรองนะฮะลูกชายคนที่สองครับ วันนี้หลังจากตำรวจจับตัวคนร้ายได้
กล่าวขอบคุณตำรวจพิศนุโลกที่ช่วยกันจับคนร้ายมาได้อย่างรวดเร็ว
ทำให้ครอบครัวสบายใจขึ้นนะครับ คือเราสัมภาษณ์ไป
คุณสุรายุทธ์ก็ยังกลั้นน้ำตาไม่อยู่ฮะร้องไห้ตลอดเวลาครับ
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับคุณสุรายุทธ์บอกนะครับ
ไม่อยากให้คนร้ายได้รับการลดโทษอะไรทั้งสิ้น แล้วก็บอกว่า
หากคนร้ายที่ทำร้ายแม่จนเสียชีวิตสำนึกผิด อยากจะมาขอขมาศพ
ครอบครัวขอบอกไว้เลยว่าไม่ต้อง ครอบครัวไม่ต้องการนะฮะ
เพราะครอบครัวไม่สบายใจยังทำใจไม่ได้
แต่ถ้าดวงวิญญาณของแม่รับรู้ได้เนี่ย ก็อยากให้แม่ยกโทษ
โหสิกรรมให้กับคนร้าย อยากให้ดวงวิญญาณของแม่ไปสู่สุขติ
แต่ถ้าคนร้ายจะมาขอเข้ามาศพไม่ต้องมา
ผมก็ไม่อยากให้มาขอเข้ามาหรอกครับ
แต่ผมอยากบอกแม่ว่าให้แม่ยกโทษให้เขา
แม่อย่าไปอย่าไปโกรธเขาเครียดแค้นเขาอะไรอย่างนี้ครับ
ให้ให้แม่ยกโทษให้เขาครับ แต่เขาไม่ต้องมาหรอกครับ
ถ้าผมบอกแม่ได้นะ มันจะได้ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปติดไปไปกันอะไรต่อไป

และอีกอย่างหนึ่ง ผมอยากวิงวอน
และขอร้องภาครัฐ ว่าเหตุการณ์อุชกาจรุนแรง
ผมไม่อยากให้ลดโทษนะครับ ผมขอไม่ต้องประหารนะครับ
แต่ผมไม่อยากให้ลดโทษ ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นนะฮะ
คือไม่ต้องลดโทษ ท่านผู้ชมครับ
คือคุณสุรายุทธ์เนี่ย ลูกชายคนที่สองของคุณยายบัญญัติบอกว่า
เขาผูกพันกับแม่แล้วก็ร้านเสริมสวยของแม่มากนะฮะ
วันนี้เรามีภาพภายในร้านช่อทิพย์ ร้านเสริมสวยที่ชาวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกรู้จักดีนะฮะ
นี่ฮะนี่เป็นจุดในครัวนะครับจุดในครัว ที่คนร้ายบอกว่าไปเอามีด
มาจากตรงนี้นะฮะ หลังจากก่อเหตุแล้วยังเอามีดมาล้างนะครับ
แล้วก็เอามาเก็บเหมือนเดิมนี่นี่เป็นอุปกรณ์ในการ ประกอบอาชีพของคุณยายบัญญัติ
มาตลอดชีวิตนะฮะในการทำผมในการเสริมสวย
ที่คนร้ายอ้างว่าเนี่ยมาทำผมแล้ว สระผมใดผมตัดผมแล้ว
ไม่พอใจทรงผมเลยเนี่ย เนี่ยคุณยายเขาก็สระผมให้คนร้ายเนี่ยตรงจุดเนี้ยนะฮะ

คือลูกชายเนี่ยบอกว่า เขาผูกพันแล้วก็สนิทกับแม่มากที่สุด
บรรดาลูกทุกคนสำหรับนายสรายุทธ์ที่บอกนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนนี้ตลอดทั้งคืนเนี่ยนอนไม่หลับเลยเพราะคิดถึงแม่มาก
ตัวเขาเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปีแม่อายุเจ็ดสิบสี่ปี
ท่านผู้ชมครับ นายสรายุทธ บอกกับคุณควินผู้สื่อข่าวของเราว่า
ตั้งแต่เกิดมาจนอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย เขาไม่เคยไปตัดผมที่ไหนร้านไหนเลยนะฮะ ค่ะ
เพราะแม่เขาเป็นช่างเสริมสวยเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย
แม่เขานี่แหละตัดผมให้เขามาตลอด
ตั้งแต่เกิดมาจนโตอายุห้าสิบเอ็ดปี
ไม่ใช่ตั้งแต่เล็กจนโตนะคุณสรายุทธ์บอก
ตัดตั้งแต่เกิดมาจนโตเลยนะฮะไม่เคยไปตัดผมที่ไหนเลย
จนถึงณขณะนี้ก็ยังรู้สึกว่าแม่ยังอยู่ด้วย
แม่ไม่ได้ไปไหนอย่างเมื่อคืนตอนนอนอยู่เนี่ย
นอนไม่หลับเนี่ยก็นึกอยู่ในใจว่า
อยากให้แม่มาลูบหัวเหมือนเดิม
เหมือนที่แม่เคยทำให้เป็นประจำ
สักพักหนึ่งความรู้สึกมันก็มา
เหมือนกับว่ามีแม่มาลูบหัว
มีแม่มาจับแก้มเขาจริง

แม้กระทั่ง ตัดผมผมก็ไม่เคยตัดที่ไหนเลย ห้าสิบเอ็ด
ปีแม่ก็ตัดให้ผมมา ตลอดเลยครับ
ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ

อยากให้แม่มาจับหัวอยากให้แม่มา
มาจับหน้าเราอะไรอย่างนี้
ผมขอสาบานว่า

คุณยายบัญญัตินี่มีลูกสามคนนะฮะ ค่ะ
ชื่อนายชาญพิษคุณ กันทองชูโชค
นะอายุสี่สิบแปดปีชื่อเล่นชื่อสาม

บ้านพักนี่บ้านอยู่ตรงข้ามกับร้านของคุณยายฮะ
บ้านเขาเปิดเป็นร้านขายดอกไม้กับพวงหลีดนะครับ คุณสามนี่บอกว่า โอ้โหวันนี้ตื่นขึ้นมาเนี่ย
มองหน้าบ้านแม่นี่โอ้โหเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย นี่คือร้านเสริมสวยของแม่
ส่วนที่คุณสามยืนอยู่เนี่ยคือร้านของตัวเองเป็นร้านขายดอกไม้กับพวงหลีด
ถนนฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือร้านเสริมสวยของแม่ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
และมันไม่มีทางจะเหมือนเดิมอีกต่อไปคุณสามบอกนะฮะ บอกกับเราว่า เมื่อคืนนี้นอนไม่ได้นะฮะ
มาคืนนึงที่แม่ไม่อยู่เนี่ยมันเหงาเหลือเกิน เพราะแม่จากไปอย่างกระทันหันเหลือเกิน
ตลอดทั้งคืนเนี่ยหลับตาไม่ลง เพราะแม่ไม่ได้จากไปแบบ เหตุการณ์ทั่วไป
แต่การจากไปของแม่เนี่ยมันโหดร้ายมาก ถูกทำร้ายอย่างโหดร้ายมากคุณสามบอก
ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเกิดขึ้นกับแม่เกิดขึ้นกับ บ้าน
หรือว่าร้านค้าที่อยู่ในตัวเมืองอยู่กลางเมืองพิศนุโลก
คือหลังเกิดเหตุเขาก็เชื่อว่าตำรวจต้องจับคนร้ายได้อยู่แล้วนะ
สุดท้ายตำรวจก็จับได้โดยเร็วเลยนะฮะที่คุณสามบอกนะครับ
ลูกชายคนเล็กของคุณยายบัญญัติบอกว่า อยากจะถามกับคนร้ายเหลือเกินว่า
ทำแม่เขาได้ยังไงนะครับจิตใจทำด้วยอะไร
คนแก่อายุเจ็ดสิบสี่ปีทำกันขนาดนี้เนี่ย มันมากเกินไป
มันทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่ากับคนแก่คนหนึ่ง
เหงาครับเพราะว่าแกเสียไปอย่างกระทันหัน แล้วก็นอนไม่หลับเพราะว่ามันเป็นคดีที่โหดร้ายมากเลย เราไม่นึกว่ามันจะเกิดเหตุอย่างนี้กลางเมือง อยากจะถามว่า ใจใจทำด้วยอะไรเพราะ คนแก่ เจ็ดสิบสี่
มัน มันเกินไปไหม เกินไปกับการที่จะ ทำกระทำขนาดนี้
คุณยายบัญญัตินะฮะที่ ถูกคนร้าย ฆ่าชิงทรัพย์อย่างโหดเยี่ยมเนี่ยนะครับ
มีลูกสามคนนะครับก็จะมีลูกชายคนที่สองคนรองเนี่ย
ที่จะมาอยู่ด้วยทุกวันนะฮะ ก็จะใกล้ชิดมากหน่อยนะครับ
แล้วก็มีลูกชายคนโตนะครับตอนนี้ลูกชายคนโตทำงานอยู่ที่อังกฤษนะครับท่านผู้ชมครับ
อีกคนนึงก็คือลูกชายคนเล็กคนที่สามคนสุดท้องนะครับ
มีครอบครัวแล้วก็เปิดร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านของแม่นะครับ
เป็นร้านขายดอกไม้กับพวงหลีดนะครับ ก็จะคอยข้ามถนนมาหาแม่อยู่เสมอ
ก็จะมีลูกคอยไปไปมาคอยหากันอยู่เสมอแล้วครับ
ไม่ได้ห่างหายนะครับใกล้ชิดกันมากก็มีลูกชายคนโตที่ทำงานอยู่ที่อังกฤษนะครับ
ลูกชายบอกว่ารักแม่มากดูแลกันอยู่ตลอดนะฮะ
ตั้งแต่สมัยที่พ่อยังมีชีวิตอยู่แม่ก็อยู่กับพ่อที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
แต่พ่อเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน ค่ะ ซึ่งแม่ก็ยังอยู่ที่นี่นะครับ
แต่ก็อยู่คนเดียวเปิดร้านอยู่คนเดียวนะ ลูกก็ไปมีครอบครัวกัน
แต่ลูกก็คอยมาดูแลกันอยู่ตลอด แม่ก็ยังทำงานอยู่เจ็ดสิบสี่
ลูกบอกบางทีก็อยากให้แม่หยุดนะแต่แม่เขาก็รักของเขา
ก็ทำของเขามาตลอดชีวิตนะครับร้านเสริมสวย
พิธีศพนะครับตอนนี้ทางครอบครัวเตรียมเดินทางไปรับศพ
จากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับรอการชันสูตรเบื้องต้นนะฮะ
หลังจากนั้นจะนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีวิสุทธิธาราม
หรือว่าวัดโคกมะตูมนะครับที่อำเภอเมืองพิศนุโลก
สวดสามคืนนะครับหลังจากนั้นจะเก็บศพเอาไว้ก่อนนะครับ
เพื่อรอพี่ชายคนโตกลับมาจากอังกฤษในวันที่ยี่สิบกันยายน
ก็จะมีพิธีชะพนักกิจศพกันต่อไป